ชายหญิงคู่นี้เขาไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ
หลังจากที่มีคลิปที่เป็นคลิปต้นเรื่องเพจดังเอาไปแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์
คู่นี้ไปจอดรถอยู่ในลานจอดรถที่เชียงใหม่
แล้วเปิดกระจกให้ผู้ชายเนี่ยมาอนาจารย์ที่หน้าอกของฝ่ายหญิง

ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ

กันต่อครับพี่ เดี๋ยวจะไป เซ็นทรัลค่ะ ไปเซ็นทรัลครับ มาท
อยู่กี่วันแล้ว มาอยู่ได้สองเดือนแล้วครับ อยู่
คุณผู้ชมเห็นข่าวนี้ไปแล้วแหละเพราะว่าเป็นข่าวดังจริงเราก็ต้องเซ็นเซอร์ภาพแบบนี้นะคะ ครับ
วิจารณ์เยอะมากเยอะมากมากทีมข่าวของเราก็ไปจุดที่เกิดเรื่องก็คือลานจอดรถ
ถนนสายแม่ริมเสมิงในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วปรากฏว่าคือมันไม่ใช่ครั้งแรกที่หนุ่มสาวคู่นี้มีพฤติกรรมแบบนี้ ครับ
ไปเจอคลิปในโลกออนไลน์อีกเยอะเลย มีแบบในลานจอดรถห้างสรรพสินค้า แล้วก็ทำแบบเดียวกัน อ้างว่าคืนกำไรให้กับแฟนคลับอะค่ะ
เห็นไหมคะพฤติกรรมเหมือนกันครับเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
หนุ่มสาวคู่นี้คู่เดิมคนเดิม ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าหนุ่มสาวคู่นี้เขา อ่า
มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เยอะค่ะถ่ายคลิปสยิวมีแม้กระทั่งคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็ไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์ขอไม่พูดชื่อก็แล้วกันแต่ทวิตเตอร์เนี้ยคนตามตั้งสามแสนกว่านะ
สามแสนกว่าแล้วคนที่ไปดูก็จะเป็นแบบชายหนุ่มที่มีรสนิยมทางเพศในลักษณะแบบนี้
แล้วแฟนคลับของเขาหลายจังหวัดเนี่ยค่ะก็จะลักษณะไปอนาจารย์กับหน้าอกของเธออะไรแบบเนี้ย
อืม คือมีเปิด เพจ โพสต์คลิปเปลือยคลิปสยิว ทางเว็บไซต์ด้วยนะฮะ
ค่ะ นะพวกคลิปอะไรต่างนานาเนี่ยคือใครจะเข้าไปดูเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบคำถาม
หรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์ก็มีเป็นคลิปเนี่ย
อย่างคลิปโป๊คลิปเปลือยต่าง
เนี่ยยังมีแพ็คเกจรายสามเดือนก็มี

ราคาเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งพันถึงสามพันบาท

ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่ตำรวจเขาตามหาตัวนะฮะ
ชายหญิงคู่นี้มาพบเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสภแม่ริมแล้วนะครับ
หลังจากถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์
ผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็พรบควบคุมโรคติดต่อด้วย
ผู้หญิงนี่อายุสามสิบสี่ผู้ชายอายุสามสิบสี่เท่ากัน
สมมุติว่าผู้หญิงชื่อเมย์ผู้ชายชื่อกุ้งก็แล้วกัน
นี่ฮะเสื้อเขียวกับเสื้อขาวมาเนี่ยครับ
จากการสอบสวนของตำรวจทำให้ทราบว่าไอ้คลิปล่าสุดที่เป็นข่าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ามิถุนายนนะครับ
เมย์กับกุ้งเขายอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้เอฟซีไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
ยังไงเมย์กับกุ้งเขาบอกว่าก็ฝากขอโทษสังคมแล้วก็ชาวเชียงใหม่ด้วย
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินครั้งละห้าสิบบาทตามที่เป็นข่าว
คือพี่ว่าน้องอย่าไปมุ่งเป้า มุ่งประเด็นเรื่อง ห้าสิบ บาทอะไรเลย ก็ไม่ ดีอะค่ะ รู้สึกไม่ ดีแล้วก็
บาทห้าบาทหรือห้าร้อยบาทก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ก็ตามตัวทั้งคู่นะครับสุดท้ายก็ได้ตัวมาดำเนินคดีนะครับ
เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบโทรศัพท์มือถือแล้วก็การใช้สังคมออนไลน์ของทั้งคู่อย่างละเอียด
ว่ามีการกระทำแบบนี้ที่ไหนอีกหรือไม่นอกจากในพื้นที่เชียงใหม่
ส่วน เอฟ ซี ต่างต่าง เตรียมตัวรอได้เลย ค่ะ อืม
พวกที่เป็นแพ็คกกแพ็คเกจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสพแม่ริมแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนนะครับ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็นำตัวฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ค้านการประกันตัวด้วยเนื่องจากเป็นคนต่างพื้นที่เกรงว่าจะหลบหนี
ทีมข่าวของเราได้คุยกับฝ่ายของผู้หญิงนะฮะที่ชื่อเมย์นะครับ
ก่อนจะถูกนำตัวไปฝากขังนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องขอโทษคนเชียงใหม่ด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำแบบนี้นะคะ ขอโทษจริงๆค่ะไม่ไม่
แบบอยากให้เป็นแบบนี้นะคะ คือมันเป็นอาชีพของเราหรือว่ายังไงคะ มันเป็น

ถ่ายคลิปแบบเป็นความชอบของเราของคนกับแฟน อืม
ทำมานานหรือยังคะน้องเมย์ ไม่ขอไม่พูด โอเคโอเคค่ะโอเคโอเค
นี่ฮะคือมันจะเป็นความชอบอะไรของน้องเนี่ย
ก็ถ้าน้องชอบแบบนี้น้องก็ไปปิดห้องแล้วก็ทำกันอยู่กับแฟนน้องหรือจะเพื่อนน้องอะไรก็แล้วแต่
เขาก็อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ น้องเอาไปเผยแพร่นะ
เอาไปเก็บแพ็คเกจไปเรียกเงินอะไรพวกนี้มันไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม